ท่านผู้ชมครับต่อเนื่องกันหน่อยนะฮะ
กรณีที่ตำรวจวิสามันเปล่ากระนวลนะที่เป็นแก๊งค้ายาเสพติด
ค่ะนะครับ ความคืบหน้าในกรณีนี้นะครับ
เปากระนวลหรือว่านายอานนท์อ่อนสาคอนนะครับ
วันที่เกิดเหตุเนี่ยคือเจ็ดธันวาคม
ที่เปล่ากระนวลเนี่ยถูกตำรวจเนี่ยไล่ติดตามจนเจอตัวนะครับ
แล้วเปล่ากระนวลกับเมียก็ขับรถหลบหนี สุดท้ายมีการยิงต่อสู้กันนะฮะ อืม
เปากระนวลก็ถูกวิสามันนะครับที่อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น
แต่ว่าเขามากับเพื่อนด้วยนะไม่ได้มาแค่กับเมียนะครับ
ตอนที่ตำรวจกำลังบุกเข้าจับกลุ่มตัวเปล่ากระนวลที่รีสอร์ทเนี่ยในตอนแรกเลยเนี่ยฮะ
ก่อนที่จะขับรถหนีมาเนี่ยนะครับ มีข้อมูลว่ามีเพื่อนของเปากระนวลเนี่ย
หลบหนีไปปีนกำแพงหนี นะที่มีข้อมูลออกมาในข่าวตอนแรกว่าคือนายประดิษฐ์พรบุญโก นะครับ
ล่าสุดเนี่ยทางประดิษฐ์พรเขาบอกเขาขอชี้แจงผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวีหน่อย

นี่นะฮะ ว่าเขาไม่ใช่คนที่หนีนะ ไม่ได้อยู่อะไรกับเปากระนวลในวันนั้นเลย
ตอนที่ตำรวจบุกเข้าไปจับกลุ่มตัวเปล่ากระนวลเมื่อเจ็ดธันวาคมอะ
เขาอยู่บ้านเพื่อนที่กรุงเทพ มีหลักฐานเป็นภาพกล้องวงจรปิดชัดเจน
นี่เห็นไหมตลอดทั้งวันวันที่เจ็ดธันวาคม อยู่บ้านเพื่อนที่กรุงเทพ
มีทั้งหลักฐานกล้องวงจรปิดและพยานบุคคลยืนยันได้
เพราะฉะนั้นเพื่อนของเปล่ากระนวลที่หลบหนีในวันนั้นจะปีนกำแพง
หนีหรือว่าจะหนียังไงเนี่ย ประดิษฐพรขอยืนยันว่าไม่ใช่ตัวเขา
ทีนี้มันมีกรณีที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นคือยี่สิบสามสิงหาคม
วันนั้นตำรวจก็บุกไปจับเปล่ากระนวลเหมือนกัน
ซึ่งประดิษฐพรยืนยันว่าตัวเขาเองเนี่ยอันนี้ยอมรับว่าอยู่ที่โรงแรมที่จังหวัดขอนแก่นในวันนั้น
ที่ตำรวจบอกว่ามีการยิงต่อสู้ทำให้ตำรวจบาดเจ็บไปหนึ่งนายเนี่ย
แต่ขอยืนยันว่าวันนั้นเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์นะ
ตัวเขาเนี่ยเดินทางไปหาแม่ยายกลับไปเยี่ยมลูกของเป่า
แต่ถูกรถกระบะขับมาจอดขวางเลยมีการเปิดฉากยิงใส่กัน
ก่อนที่จะตัดสินใจขับรถฟอร์จูเนอร์เนี่ยหลบหนี
แต่ตัวเขากับเปล่าเนี่ยไม่ได้ยิงตำรวจแม้แต่นัดเดียวนะ
ไม่ได้อยู่ครับพี่ผมอยู่กรุงเทพครับ

ใช่ครับช่วยเพื่อนขายของครับผมไม่คิดว่าเป็นตำรวจเลยครับ

ตอนที่ผมขับรถออกไปที่บอกว่าจะชนดาบสวิตช์
ตั้งใจหักหลบรถกระบะคันนั้นเพื่อจะเอารถคันนี้หนีออกไปเท่านั้นเองครับ
ผมไม่ได้ยิงครับพี่ไม่ไม่มีใครยิงเลยครับไม่ อยู่ด้วยกันเขาก็บอกเขาเขาไม่ได้ยิงครับ
เขากล้าออกมาสาบานหรือว่าอะไรกับพวกผมปะล่ะ
เพราะว่าผมไม่ได้ยิงมั่นใจอยู่แล้วว่าผมไม่ได้ยิงตำรวจแน่นอนครับ
คือประดิษฐพรบอกว่าเขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของแก๊งค้ายาเสพติดหรือยาเสพติดอะไรเลย
รู้จักกับเปล่าจริงประมาณหนึ่งปีเป็นกลุ่มคนที่แต่งรถเหมือนกันก็เท่านั้น
เขาบอกเขาตกใจมาถึงจะมาจับอะไรเขาแล้วมามีการเปิดฉากยิงใส่เขาด้วย
เขาก็ขับรถหนี โดยที่เขาไม่ได้ยิงใส่ตำรวจเลย
ซึ่งในคดีนี้ตัวของประดิษฐพรบอกว่า
ตัวเขาอยู่ในระหว่างการประกันตัวต่อสู้คดีนะฮะ
แต่เป็นยี่สิบสามสิงหาคมนะไม่เกี่ยวข้องกับวันที่เจ็ดธันวาคม
เปล่ากระนวลถูกไล่ติดตามจับกลุ่มตัวแล้วก็ถูกวิสามัน
วันนั้นเขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวไม่ได้อยู่กับไม่ได้อยู่กับเปล่าในที่เกิดเหตุเลย
ค่ะ อะก็เดี๋ยวต้องไปตามจับให้ได้คนที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะคะ อ่า ครับ